ร้องได้ให้ล้าน
ทำงานจะมีแต่มีหน้าที่เป็นยาม
ยืนเฝ้าหน้าลีประจำขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย
เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณสุนัน ร้อง
คุณสุนัน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

รับแล้วหกหมื่น หกหมื่นบาทครับ คุณชนะทำได้
นายร้อยหน้าลิฟต์เอกพลมนตรการนะครับ
พี่สุนันไม่สบายหรือเปล่าทำไมตัวสั่นจังเลย ครับผม
เป็นไข้เหรอ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นครับ ที่ผมอยากจะร้องเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ เพราะผมอาชีพรอปภครับ ครับ ถ้าข้ามเพลงนี้ จะไม่ใช่รอปภครับ
นี่ พอเพลงนี้ไม่ผ่านแสดงว่า ไม่ผ่านการเป็นรปภ.
เพลงแล้วเหลืออีกสองจากหกเพลงตอนนี้มีเงินอยู่แน่
เฟื่องฟ้าตอนที่เขาไปโรงพยาบาลแล้วบอกกับหมอว่า
ให้หมอควักลูกตาของเขาให้พี่พี่ได้ยินแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
มันเว้าบ่ออกมันปลื้มใจค่ะ ขนาดพ่อแม่เฮากันยังพี่น้องยังบ่เว้าแบบนี้นะ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจหลายฮักหลายคนนี้ แล้วก็จะเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูกค่ะ
คือ คนเราคือมันถึงที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอะที่จะเกิดมาเป็นคนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีอะไร
เอาร่างกายผมไปเถอะ ครับ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่ห้า ตัวช่วยอยู่ครบ

ครบเลยเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
เป็นเพลงที่มีจังหวะ อีกนิดนึง ขยับ ขยับเล็กน้อย

ที่ทุ่งนาครับ แม่ สู้ไหมเนี่ย
ลุยเลยพ่อเอ้ย สู้ สู้
คุณสุนันครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณสุนันจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้

สู้
จะสู้หรือคุณจะหยุด
ลูกทุ่งร้องได้ให้ล้าน สู้ครับ
คุณสุนันจะใช้หรือไม่ใช้

นักสู้ชีวิตของเราวันนี้เดินทางมาถึงเพลงที่ห้ากันแล้ว
และเพลงที่ห้าครับมูลค่า

สมาธิ พร้อมเพลง พร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะ
น้ำมูลไหล หลังสองฝากฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพิน ซึ้งใจอายบ่ลืมลง
เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่อนง
แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบาน
แต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยังมาคอยเหมือนเก่า
แม้แต่เงาน้อง ก็ไม่มี นี่หรือใจคน สาวบน
ที่ว่าใจดี
จากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา
มองลูกฟ้าเห็นแต่เมฆาบังอายแทบจังบ่อยู่
สู่เอ้ยสู่ต่างบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน
วันที่อายตั้งต่อมาดนบัดว่าวนมาถึง
สั่งบ่มาน้อเจ้า
เสียงแคนเป่า
เขาแห่เทียนเข้าพรรษา
แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาว อุบล
เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้ว
ลืมแล้วสัญญารักคนจน
ปีนี้ตัวพี่มองมน
สาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา
ตาเมื่อมองน้ำมูลไหลหลัง
ไปไปวังวัง ไม่กลับหลัง คืนมา
น้องก็คงเหมือนกัน
ใจเจ้านั้นดังสายธารา
รักเราวันเข้าพรรษา
เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้ว
ยใจคนเลย
ผู้สาวเมืองกว่าบ้านบ้านพี่น้อง
แสนซื้อเจ้าคือบ่คือพอ

จากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้
พี่บ่เปลี่ยนแปรไป

เป็นการแสดงความรักกันที่ดูกระหนุงกระหนิงน่ารักในครอบครัว

สดชื่นไปกว่านี้ถ้าเพลงนี้ผ่านไปได้นะฮะ

เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณสุนัน ร้องได้หรือว่าร้องผิด
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณสุนัน ร้อง
ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต